คุณผู้ชมครับคือภาพเป็นวงจรปิดนะฮะท่าน้ำปากเกร็ดครับใต้สะพานพระรามสี่นะฮะนนทบุรีนะครับเด็กชายใส่เสื้อสีเหลืองเนี่ยนะครับเตะบอลอยู่ครับ
มันก็พลาดนะฮะกระเด็นไปโดนชายที่ ตามข่าวบอกว่าซื้อไอติมอยู่ครับโมโหเลยครับคราวนี้ก็ตรง เข้าหาเด็กลักษณะเหมือนกับคล้ายๆกับต่อยนะครับ ค่ะ
ส่วนน้องก็มีการยกมือไหว้ขอโทษนะครับท่ามกลาง สายตาคนที่อยู่แถวนั้นอันนี้เกิดขึ้นยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ อืม
ทางพ่อของเด็กครับ ที่ถูกลุงทำร้ายเนี่ยนะฮะคุณพ่อบอกว่าวันเกิดเหตุครับน้องไปเล่นกับเพื่อนอีกสามคนตามประสาเด็กนะครับดูกล้องแล้วก็เห็นว่าลูกไม่ได้เจตนาครับ
ซึ่งลูกเล่าให้ฟังบอกว่าตั้งใจเตะบอลใส่กำแพงแต่ว่ามันพลาดครับ ไปโดนคุณลุงเข้าซึ่งตอนนั้นลูกขอโทษไปแล้วสองครั้งนะ อืม ค่ะ
ลุงไม่ยอมฮะปากุญแจใส่แต่ไม่โดนก็เลยคราวนี้ขวาคอเสื้อเลยครับแล้วก็ต่อยโดนไปสองครั้งจนลูกร้องไห้นะครับ
หลังเกิดเหตุก็เลยพาไปตรวจร่างกายแล้วก็แจ้งความไว้ที่สภ.ปากเกร็ด
ล่าสุดครับคุณผู้ชมวันนี้เลยนะฮะสิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจับได้แล้วคุณลุงครับ
คุณลุงสุขุมพันธ์สิริเกิดสกุลอายุหกสิบสี่ทางคุณลุงคนนี้บอกว่าเสียใจนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะอยากจะขอโทษพ่อและแม่ของเด็ก
ก่อนเกิดเหตุไปนอนเล่นอยู่ท่าน้ำปากเกร็ดครับ
ค่ะ อ่า กำลังจะกลับบ้านแล้ว แวะซื้อไอติมสักหน่อย
ยังไม่ทันได้กินเลยฮะโอ้โหไม่รู้เป็นวันอะไรอยู่ดีนะครับ
เด็กเตะบอลมาโดนหลังครับโมโหเลยคราวนี้ก็เลยต่อยเด็กไปหนึ่งหมัด
แต่เด็กหลบได้อันนี้ทางคุณลุงบอกนะ
ยืนยันว่าไม่ได้ทำอะไรนอกเหนือจากนี้เลยครับลองฟังเสียงหน่อยฮะ ไปนอนแล้วก็
เตปึง หัวกระหม่ำ
แล้วไม่โดนเด็กหลบใช่ไหม

แม่เขาถ่ายไว้ เขาว่าถ่ายไว้ บอกพี่เขาเลยได้เล่าเรื่องจริงอะเรื่องจริงที่ในมุมของลุงอะ
แต่ในวงจรปิดเห็นลูกกำลังต่อยจริงไหม ในกล้องวงจรปิดเห็นต่อยเด็กจริงไหม
แต่ด้ามมันกระตุกแต่ต่อยจริง โดนไหมหรือไม่โดน

นั่นน่ะสิฮะความจริงก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวนะแต่ว่า คือตามภาพเมื่อสักครู่นี้
เดี๋ยวรอทางตำรวจแล้วกันนะครับสอบเพิ่มเติมนะครับ
แต่ว่าแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะติดต่อทางคุณพ่อนะครับของน้องเนี่ย
มาชี้ตัวยืนยันผู้ต้องหาอีกครั้งตามกฎหมายก็คือทำร้ายร่างกายก็คือปรับ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูข้อหาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าทางคุณลุงก็ปฏิเสธใช่ไหม
ต่อยไปทีเดียว ไม่โดน นะครับค่ะ อืม